ดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่กลางเมืองขอนแก่นในวันนี้หน่อย

คนร้ายมีระเบิดลูกเกลี้ยงจับตัวประกัน

มีชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งตำรวจสพเมืองขอนแก่น

อยู่แถวริมถนนหลังศูนย์ราชการ ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปถึงเจอผู้ชายคนหนึ่งนะ เขาเดินอยู่แถวริมถนน
เข็นอยู่คันหนึ่งด้วย เจ้าหน้าที่ก็ไปเรียกขอตรวจค้นตรวจสอบเลย
ทีแรกก็ทำท่าทำทางเหมือนจะให้ตรวจสอบ อยู่ดีๆเขา
ยกกระเป๋าเขาขึ้นมาแล้วควักระเบิดลูกเกลี้ยงออกมาเลย
ลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ เปิดเปิดด้วยตัวเองเลยเปิดเลยเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ผมบอกแล้วไง อย่าสั่น

เฮ้ยฟัง ฟัง ฟัง ฟัง ฟัง ฟัง ฟัง ฟัง ฟัง

นี่ฮะที่เจ้าหน้าที่บอกให้วางให้วางเนี่ย
บอกอันตรายอะไรเนี่ยควักขึ้นมาคือระเบิดนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือต้นเรื่องต้นต่อของเหตุการณ์วันนี้เลย

นี่กล้องติดหมวกกันน็อกของตำรวจนะฮะ

เขาวิ่งไปฝั่งตรงข้ามท่านผู้ชม
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีร้านซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่เห็นไหมฮะ
นี่เขาก็เนี่ยทีแรกชาวบ้านเขามายืนดูกันนะ
ใช่แต่ชาวบ้านก็วิ่งหนีนะคะเนี่ยวิ่งหนีกันใหญ่เลย
ตำรวจถอยมาชาวบ้านก็ต้องถอยด้วย
นู่นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ฝั่งตรงข้ามนู่น

เจ้าของร้านบอกเห็นแล้วล่ะจะปิดประตูปิดไม่ทัน
ผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าไปด้านใน
ข้างในเนี่ยมีเจ้าของร้านผู้ชายมีภรรยาของเจ้าของร้าน
แล้วก็หลานสาววัยห้าขวบ
นี่ครับไป พาหลานสาวไว้ห้าขวบวิ่งออกมา สะดุดล้ม
แต่ภรรยาของเจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์วิ่งออกมาไม่ทัน
ค่ะนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ โอ้โหนี่
โอ้โหแต่ เมียของเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่
ใช่ค่ะเขาบอกเขาเพิ่งกลับมาที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เพิ่งเดินทางกลับมาเลยนะ
แล้วเขาก็หนีไม่ทันเห็นคนวิ่งกันแล้วแหละแต่เขาวิ่งไม่ทัน
เนี่ยนี่จับไว้แล้วเห็นไหมฮะ ค่ะ
คือเจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์บอก เห็นแล้วล่ะวุ่นวายวุ่นวายกะจะปิดร้านปิดไม่ทัน
แล้วจับนี่ป้าแมวชื่อป้าแมวถูกจับเป็นตัวประกัน
คนร้ายมีระเบิดลูกเกลี้ยงนะฮะ
แล้วเหมือนคนร้ายเอานิ้วใส่ไปที่แบบสลักระเบิดอะค้างอยู่ตลอดนะคะ โอ้โห บอกท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนนะ หลังจากระงับ
เบิดพร้อมใช้งานนะฮะ ระเบิดพร้อมใช้งานนะครับไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะ ทีนี้ ก็ต้องเจรจากันสิ เครียดเลยนะฮะนั่นเห็นไหม ใช่ค่ะ

คนร้ายเห็นโรบอตแล้ว หยิบนงหยิบน้ำมันก็เลยมีภาพนี้ นี่เห็นไหมฮะ ค่ะ เหมือนกับสงสัยว่ามันคืออะไร

ผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ

เขาอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรเนี่ยข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะฮะ
ทีแรกเนี่ยมีข่าวมาชื่อนี้นามสกุลนี้
โอ้โหนี่ฮะต้องต้องเจรจากันนะฮะพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมกันนะฮะ
เขาไม่ยอมนะฮะยังไงก็ไม่ยอมปล่อยตัวประกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมดความตึงเครียดเนี่ยเริ่มมาแล้ว
ตำรวจก็ถามเขาว่าต้องการอะไรทีแรกเขาบอกเขาต้องการเจอเมีย
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะ คือดูแล้วเขาเป็นคนที่เป็นคนเล่ร่อนหรือเปล่า
ค่ะตำรวจก็พยายามจะไปหาว่าเมียคือใครเผื่อให้เมียมาช่วยเจรจา
ไม่มี ไม่มีเมีย นี่นี่เห็นไหมฮะ ไล่หมด เขาไม่ได้มีเมียค่ะ
แล้วในมือซ้ายใช่ไหมนั่นระเบิดเห็นไหมที่กำไว้ คือนิ้วสอดเข้าไปที่สลักอยู่ตลอดเลยอะค่ะ
อันนั้นถือวิทยุมั้งใช่ไหมหรือมือขวานั่นแหละที่ถือเนี่ย
เป็นว่ามันมีระเบิดอยู่ที่ตัวเขา เขาบอกว่ามือซ้ายถือระเบิด
นี่เห็นไหมป้าแมวก็อยู่ตรงนั้นค่ะ
เมียเจ้าของร้านนี่เห็นไหมนั่งเสื้อแดงอยู่นี่ฮะ
โอ้โหป้าแกคงเครียดเลยนะ แกคงเครียดเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คือระหว่างการเจรจาตรงนี้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้จะลากตัวประกันเนี่ย ไปหยิบเอาน้ำที่เจ้าหน้าที่
ส่งใส่รถโรบอตมาด้วยนะยังใช้เท้าเขียรถโรบอตอะไรพวกนี้เล่น
จนจนรถเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยนะฮะพยายามเกลี้ยกล่อมปรับแผนหลายสิ่งหลายอย่าง
ยังไงก็ไม่ยอม นี่เห็นไหมฮะ ที่เอาน้ำมาให้
ที่เอาน้ำมาให้นี่เห็นไหมฮะรถโรบอตแล้วก็มาหยิบน้ำ
คือสามชั่วโมงได้นะฮะ สามชั่วโมงกว่านะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยไว้นานกว่านี้เนี่ย สงสัยเดี๋ยวจะไม่ทันการ
ความตึงเครียดอาจจะมีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้วิธีการอย่าง

ใช้วิธีการก็คือส่งสัญญาณ ให้กับป้าแมวเนี่ย

แล้วคนร้ายเนี่ยทำท่าเหมือนจะเครื่องระเบิด
ใช่ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ดีนะคะ
ตอนที่คนร้ายมาหยิบน้ำ

เอาลองดูอีกทีนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ

สุดท้ายเนี่ยช่วยป้าแมวไว้ได้ ค่ะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ถูกยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะ
กระสุนเข้าแถว แถวหัวไหล่แถวแขนพอดีนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อรอการดำเนินคดีกันต่อไป
ตรวจสอบในกระเป๋าของเขาเนี่ย

มีปืนไทยประดิษฐ์สิบเอ็ดมมอยู่หนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนอีกสิบนัดนี่นอนกองอยู่ที่ถนนเมื่อกี้นี้นะฮะ
แล้วก็นอนอยู่ที่ถนนเมื่อกี้นี้ ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ะ เกิดคำถามเยอะมากค่ะว่าผู้ก่อเหตุคือใคร

เขาตั้งใจจะไปทำอะไรหรือเปล่าคะ
แล้วเดิน เข็น รถเข็น เออ แล้วใส่ กระเป๋าเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
เนี่ยมันเกิดคำถามเยอะจริง

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานขอนแก่นไปตรวจสอบพื้นที่นะคะ

โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้วก็ให้กลับมากลับบ้าน
แมวบอกว่าจนตอนนี้ยังตกใจอยู่เลย

มีรอยถลอกมีรอยช้ำ
นี่คือแผลจากการที่หกล้มที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปอะค่ะ
วิ่งหนีคนร้ายแล้วล้มลงไปอะค่ะ
แมวบอกก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดอะ

ป้าแมวบอกว่าพยายามจะรวบรวมสติ
เจ้าหน้าที่โทรหาป้าก็ตั้งใจฟัง
ทำตามคำสั่งทุกอย่าง
แมวเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ

คือพยายามจะเกลี้ยกล่อมคนร้ายว่าไม่ไหวแล้วขอนั่งหน่อย

เพราะคนร้ายตาขวางมาก
แมวบอกป้าเห็นหน้าคนร้ายใกล้ใกล้อะ
คือตาขวางคลุ้มคลั่งเลย

ร้องเรียกจะเจอเมียจะเจอเมีย
ซึ่งตำรวจก็ตรวจสอบแล้วว่าคนร้ายเขาไม่ได้มีเมียนี่

ตำรวจส่งน้ำส่งอาหารมาให้ทางหุ่น

หุ่นมันไปติดกับริมทางเท้า
ครับตำรวจพยายามจะพูดจะคุยกับคนร้ายว่าขยับมันออกไปหน่อย
ขยับมันออกไปหน่อยคนร้ายเอาเท้าเขียเอาเท้าเขีย
โรบอตป้าแมวอาศัยจังหวะเนี้ยวิ่งหนี ถามว่าป้าแมวโอ้โหล้มลงไปแบบนั้น
แมวบอกหมดแรงอะคือขามันอ่อนด้วยความกลัวด้วยตกใจด้วยวิ่งแล้วหกล้มค่ะ
แล้วก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ลุกแล้ววิ่งต่อ ครับ
แมวบอกว่าตอนที่คนร้ายวิ่งตามตามภาพนี้ค่ะตามภาพนี้ป้าแมวบอก
ไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านหลังหูอื้อไปหมดไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ อ่า
แมวบอกว่าคือรอดมาได้ด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนหนึ่งต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่
และความมีสติของตัวเองด้วยค่ะ
แบบมันมีรถขยะคันหนึ่งจอดอยู่เนี่ย มันก็ แม่ก็วิ่งวิ่ง
นึกว่าแม่จะล้มตรงนี้แหละ จะไปล้มตรงนั้น
ถ้าแม่ล้มตรงนี้มันก็ทันแม่อยู่ แม่กลัวมันเลย ไม่อยากมองหน้ามัน
ตอนนั้นคำว่าวิ่งไม่คิดชีวิตนี่เข้ามาในหัวเลย ไม่
ไปล้มลงแม่แบบแบบจะไปไม่รอดอะ แม่ก็ได้

แม่บอกว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองจะไม่รอดซะแล้ว
แมวบอกว่าป้าแมวเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธช่วยให้แคล้วคลาดค่ะ หลวงพ่อ

ตอนที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ใส่ไว้ในเสื้อเหรียญนี้เลยค่ะ
แมวบอกว่าตอนที่ถูกจับเป็นตัวประกันไม่ได้ห้อยออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ
อยู่ในเสื้อเพราะกลัวว่าคนร้ายจะเห็น
นี่ค่ะแต่ป้าแมวมีสติและต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวนายประสบอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เป็นสามีของป้าแมวอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเห็นแล้วล่ะว่าเจ้าหน้าที่กันพื้นที่
ไม่ทันได้ปิดร้านจะปิดแต่แต่มันไม่ทันจริงๆคนร้ายวิ่งข้ามถนนแล้วพุ่งเข้าไปในร้านเลยนะคะ ครับ
คนร้ายพุ่งเข้าไปสิ่งแรกที่โอ้โหตัวเองแบบแวบขึ้นมาเลยคือต้องช่วยหลานสาวก่อน
ห้าขวบเองอะค่ะ ต้องช่วยหลานสาวก่อนป้าแมวอะเป็นคนส่งหลานสาวมาให้นะคะ ครับ
ภาพโอ้โหเมื่อกี้ ป้าแมวอุ้มหลานสาวยกหลานสาวมาให้สามีสามีก็คว้าตัวหลานสาวแล้ววิ่งออกมาแล้วล้มอะ
จังหวะที่วิ่งออกมาใช่ไหม อืม สะดุดก้อนหินค่ะ ครับ
หัวเข่าถลอกนะคะหลานสาวก็มีแผลที่คางนะคะเพราะว่าร่วงลงไป
คือนายประสบสามีป้าแมวเล่าทางน้ำตาเลยนะคุณผู้ชมคือ
จังหวะนั้นหนีไม่คิดชีวิตหันกลับมาอีกทีจะมาช่วยภรรยา ครับ
ไม่ทันอะ แล้วในร้านมีรถจักรยานยนต์จอดขวางอยู่เยอะ
แมวเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วโอ้โหกลายเป็นว่าถูกคนร้ายล็อกตัว
ได้แต่ภาวนาขอให้ภรรยาปลอดภัย
แกเป็นลมอยู่ตรงนู้นครับ ไม่มีสติเลยใช่ครับ
เป็นลมเลย ครับอุดวิดเลยครับ
ผมนึกว่าแกจะไม่หายใจ
อย่างว่าหลานทั้งสามคนถ้าเป็นอะไรมา ใช่ไหมครับ
ครับ อธิษฐานครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตอนนั้นอธิษฐานในใจไหม
อธิษฐานยกมือไหว้ขอให้ยายปลอดภัย ครับผม
เจ้าของร้านขายของชำที่อยู่แถวนั้นเลยอะค่ะ
บอกว่าเก้าโมงเช้าเห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
เห็นตำรวจค้นตัวคนร้ายเพราะว่าห่างจากร้านเธอไปแค่ยี่สิบเมตร
เธอออกไปยืนดูตำรวจก็ไล่ชาวบ้านให้ออกนอกพื้นที่นะคะ
เธอก็สังหรณ์ใจแล้วว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่
ก็รีบกลับเข้าร้านแล้วก็ตั้งสติและถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐาน
สักพักแล้วมันเกิดเรื่องจริงคนร้ายในมือถือระเบิด
วิ่งผ่านหน้าร้านเธอที่อยู่ตรงสี่แยกเลยนะคะ
นี่ตรงนี้ใช่ไหมนี่นี่วิ่งผ่านข้ามถนนไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
จับป้าแมวภรรยาเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยาน
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ ครับ
ชายผู้ก่อเหตุก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ตำรวจบอกว่าก็ต้องให้รักษาตัวก่อน ให้พอที่จะให้ปากคำได้เพิ่ม ครับ อืม
ก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วค่ะ โอ้โหมัน
โชคดีตรงที่เหมือนที่ป้าแมวบอกนะคือจังหวะโรบอตที่จะเอาน้ำไปให้คนร้ายอะมันไปติด อยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงริมทาง

ทีแรกก็ยกไปรอบนึงแล้วก็อีกรอบนึงก็จะเอาไปให้อีกใช่ไหม อืม
คนร้ายก็เลยเดินออกมา เพื่อจะมาหยิบ จังหวะนั้นแหละที่ตำรวจบอกป้าแมวบอก

แล้วมีภาพจากโรบอตเมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนที่คนร้ายถูกยิงไปแล้ว

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะบอกให้คนร้ายแบบขยับโรบอตให้หน่อย

ตำรวจก็บอกป้าแมววิ่งเพราะว่ามันสามชั่วโมงกว่าแล้ว

ใช่แล้วง้างมือแล้ววินาทีชีวิตนี่ดูภาพอีกมุมนะคะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนว่าที่เขาล้มอยู่เนี่ยเขามีอะไรอยู่บ้าง
ที่ยกมือขวาขึ้นมาทำท่าเหมือนจะเครื่องอะ

โอ้โห ถ้าดึงสลักมานี่ละยุ่งเลยนะฮะ
คือที่แรกเนี่ยมีข้อมูลบอกว่าคนร้ายเนี่ยที่ก่อเหตุชื่อสุนทรสานนท์
แต่ล่าสุดตำรวจเขาบอกแล้วว่าไม่ใช่นะครับ

แล้วผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่สกลนครเนี่ยก็แจ้งเข้ามาบอกว่าคุณสุนทรสานนท์เนี่ย
เขาอยู่ที่สกลนครทราบเรื่องจากผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันบอกนี่มีชื่ออยู่ในข่าว
ก็เลยขอชี้แจงหน่อยว่า ไม่ใช่คนก่อเหตุนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุชื่ออะไรตอนนี้ก็ต้องให้ตำรวจทางขอนแก่นเนี่ย
เขาได้ตรวจสอบกันต่อไปนี่ทางตำรวจเองก็ออกเอกสารเผยแพร่ออกมา
ก็แจ้งกันเพื่อทราบนะฮะคนก่อเหตุไม่ใช่คุณสุนทรสานนท์นะครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ระทึกจริง
แล้วภาพจากโรบอตที่ค้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้คือนิ้วยังอยู่ในสลักอะนิ้วคนร้ายอะ
ก็ตอนวิ่งตามน้องแมวไปนี่ทำท่าอย่างนี้แล้วแต่ต้องต้องชมตำรวจเขาด้วยนะ